ช่วงนี้มีคลิปหนึ่งมาฝากคุณผู้ชมเขาให้ชื่อคลิปว่ารักกันควันท่วม
เป็นคลิปขบวนแห่ขันหมากของฝ่ายชาย
ที่จังหวัดราชบุรีจะไปขอเจ้าสาว
จริงมันต้องมีแตรวงมีกองยาวอะไรสนุกสนานกันไป
เจ้าบ่าวเข้ามาพร้อมกับขบวนรถกระบะและรถสิบล้อ
แล้วที่สำคัญคือเบิร์นยางบึ้นแบบควันขมงโชงเชงนะฮะ
เดี๋ยวคุณดูนะแล้วไม่ได้มาคันสองคันเข้ามากันสักประมาณสี่คันได้ครับ
นี่เพื่อนเจ้าบ่าวก็มาในชุดทงชุดไทยแบบนี้ อ่าก็ อืม
พักหนึ่งจะมีการเบิร์นนะเนี่ย อันนี้เริ่มนะอันนี้แค่เริ่มนะ
โอ้ยตายแล้ว แล้วมันก็หนักขึ้นหนักขึ้นควันเยอะนี่ ฮะนี่ครับนี่ ครับ โอ้โ ห
คุณผู้ชมก็อย่างที่บอกว่ารักกันควันท่วมนะฮะ เอ อ มันไม่ได้ คุณ เออ
ชาวบ้านเขาก็อะก็ไปยืนมุงดูแหละบางทีก็ไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้นะฮะ
แต่คลิปนี้เนี่ยเขามีเพจต้องขออนุญาตอ่านชื่อเพจนะคุณผู้ชม
ซึ่งข้อความเราขออนุญาตไม่อ่านเพราะว่าโอ้เดี๋ยวจะมีดราม่าตามมา
เขาโพสต์เอาไว้ค่อนข้างจะแรงเหมือนกันนี่ฮะคุณผู้ชมอ่านเองแล้วกันนะครับ
ตามที่ปรากฏบนหน้าจอนะฮะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในพื้นที่ของอำเภอดำเนินสะดวก
จังหวัดราชบุรี นะชาวเน็ตเขาดูกันแล้วคลิปนี้โอ้โหวิจารณ์กันยับทีเดียว
มองว่าเนี่ยนะมันไม่เหมาะสมผิดกฎหมายมันมีมลพิษมันสร้างความเดือดร้อนรำคาญ
ให้กับชาวบ้านด้วยควันที่ออกมาจากล้อของรถเนี่ยมันไม่ใช่ควันดีมันคือควันพิษ
ควันดำรวมไปถึงไอเสียจากท่อไอเสียด้วย นะขณะที่เร่งเครื่องเบิร์นยางมันพ่นออกมา
ไม่รู้เท่าไหร่แล้วชาวบ้านเองคนในขบวนขันหมากเองก็ต้องสูดดมควันพิษนั้นเข้าไป
นะครับ ล่าสุดนักข่าวเราไปถามนายสมพงษ์เทียนชัยเกิดศิลป์เป็นนักวิชาการขนส่ง
ชำนาญการพิเศษสำนักงานขนส่งจังหวัดราชบุรี เขาบอกว่าเนี่ยมีการเรียกเจ้าของรถกระบะมาแล้ว
เรียกผู้ประกอบการรถบรรทุกมาแล้วเพราะว่าทำผิดระเบียบการจราจรขนส่ง
ตามที่ปรากฏในคลิปเนี่ยการนำรถไปทำแบบนี้มันผิดกฎหมายครับ
แล้วให้ทุกคนนั้นนำรถไปตรวจสอบที่สำนักงานขนส่งจังหวัดทันที
ว่ารถของพวกคุณนั้นมีการดัดแปลงสภาพรถเกินกว่าที่กฎหมายกำหนดหรือเปล่า
แน่นอนมันมีทั้งสปอร์ตไลท์กับรถสิบล้อใช่ไหมฮะ
ตัวถังรถถูกต้องไหมฟิล์มติดกระจกมันทึบเกินไปหรือเปล่า
ที่สำคัญเรื่องของสภาพรถเนี่ยเบรกท่อไอเสีย ระบบเสียงเครื่องยนต์
ทุกอย่างต้องไปตรวจสอบถ้าผิดกฎหมายก็จะลงโทษสถานหนักต่อไป
แน่นอนมันก็ต้องผิดแหละครับทำแบบนี้มันคือมันการสร้างมลพิษเนอะ
มันคือมลภาวะทางอากาศย้ำนะคะอากาศคือสิ่งที่เราต้องหายใจเข้าไป
เพื่อดำรงชีวิตไม่ใช่เอามาผลาญเล่นแบบนี้เออ